ชาวไทยชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเนี่ย

เรือลำนี้เป็นเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่มีความสูงสามชั้นค่ะ
ตกแต่งด้วยระเบียงทำจากวัสดุไม้ฉลุเกิดอับปางจมลงในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งลำ
โดยลักษณะของเรือเป็นเรือบริการนักท่องเที่ยวค่ะ
นายจักรีศรีรักษาวัย สามสิบเอ็ด ปี อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือว่าอปพรเขตคลองสานเนี่ย
เป็นคนที่มาถึงจุดเกิดเหตุคนแรก
เขาบอกว่าตอนมาถึงเนี่ยเรือยังไม่ล่มนะคะยังไม่จมลงไปทั้งลำ
แต่สอบถามเจ้าหน้าที่บนเรือเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงเย็นรับผู้โดยสารมา เจ็ดสิบห้า ชีวิตจากท่าเทียบเรือของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านถนนพระรามสาม
ก่อนจะพาล่องดูทิวทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
มาถึงสะพานพระปกเกล้ากำลังจะวนเรือกลับอยู่แล้วค่ะ
อยู่รู้สึกได้ว่าตัวเรือมันเริ่มเอียงไปทางขวา
ปตันเลยตัดสินใจขอนำเรือเทียบเข้าท่าเรือส่วนตัวของบ้านหลังที่
ที่เกิดเหตุที่คุณผู้ชมเห็นเป็นโป๊ะอยู่เนี่ยนะคะ
เพื่ออบพยพผู้โดยสารทั้ง เจ็ดสิบห้า ชีวิต
คือลักษณะคือผู้โดยสารก็ต้องกระโดดจากเรือค่ะ
ขึ้นไปบนโป๊ะของท่าเทียบเรือส่วนตัวของบ้านหลังนั้นนะคะ
ก็สามารถช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยทั้งเจ็ดสิบห้าคน
เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเกิดรอยรั่วที่ท้องเรือซี่ขวา
ก็เลยทำให้น้ำเข้าและเรือเอียง
ตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าเรือลำนี้เป็นของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ

ตอนนี้พนักงานสอบสวนเชิญตัวกัปตันเรือไปสอบปากคำที่โรงพักแล้ว
เพราะต้องมีการดำเนินการแจ้งข้อหาตามกฎหมายด้วยค่ะ